เพลือใจใครต้องจึงมองก่อนหนึ่ง
เพลอใจ ไฟปองจึงมองมน
เสียดายที่เกิดมาจน สู้ทนฟังคำเย้ยมา
เสียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักใสให้ไปไกลตา
ข้ามีก็เพียงดอกยา
เจ้าดอกฟ้างามเด่น
รักจริงจากพี่ชาวดิน
อยู่พินจึงมองไม่เห็น
ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลินลงเล่น เอารักเส้นเงินตรา
สักวันเจ้าคงคิดถึงพี่
คิดถึงรักเก่าเรา มี
เจ้าพลีรื่นรมสมอุรา
พรอดรักกันเพียงลำพัง
ต่างหวังเพียงชีวา
สี่ปีไม่มีคุณค่า
วาสนา พี่ต่ำ
คิดหาคนช่วยปลอบใจ
นี่ชะไหนแผลใจ
ลุกลาม รักต้องติดลบ
เมื่อได้พบคนงาม
ปวดใจเช้าค่ำ
ทวนรักพร่ำก่อนเคย